ต่อที่เรื่องของค่าใช้งานอินเทอร์เน็ตในอาเซียนกันบ้าง
มีการไปสำรวจมาทั่วอาเซียนคุณผู้ชม

ตัวอย่างเช่นทำงานหนึ่งชั่วโมงก็สามารถนำเงินไปจ่ายค่าเน็ตได้แล้วครับ
โดยเทียบจากราคาแพ็คเกจอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้แต่ละประเทศกับค่าแรงขั้นต่ำต่อหนึ่งชั่วโมง
เพราะว่าต้องใช้เวลาทำงานกี่ชั่วโมงถึงจะมีเงินเพียงพอในการจ่ายค่าแพ็คเกจอินเทอร์เน็ตปริมาณ หนึ่ง กิกะไบต์ครับ
แต่ว่าทางเว็บไซต์ได้มีการคำนวณจากอาชีพที่ค่าแรงขั้นต่ำสุดของแต่ละประเทศ
บาทจากค่าแรงขั้นต่ำเฉลี่ย สองร้อยแปด บาทต่อหนึ่งชั่วโมง
ส่วนอันดับที่ สาม เป็นกัมพูชาครับใช้เวลาทำงานประมาณ สอง ชั่วโมง สิบหก นาที
ก็สามารถจ่ายค่าแพ็คเกจ ห้าสิบสี่ บาทได้ จากค่าแรงขั้นต่ำ ยี่สิบสี่ บาทต่อชั่วโมงเท่านั้น
ส่วนประเทศไทยติดอันดับ สี่ ที่ใช้เวลาการทำงาน สอง ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที
ก็สามารถนำเงินไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตราว เก้าสิบเก้า บาท จากค่าแรงขั้นต่ำ สี่สิบสอง บาทต่อชั่วโมง
ของมาเลเซียมาเป็นอันดับที่ ห้า ครับ ใช้เวลาการทำงานถึง สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที
จึงสามารถจ่ายค่าแพ็คเกจราว หนึ่งร้อยหกสิบ บาท จากค่าแรงขั้นต่ำเฉลี่ย สี่สิบสาม บาทนะครับ
ส่วนประเทศที่ถือว่าจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแพงที่สุดเพราะต้องใช้เวลาในการทำงานมากถึง สิบ ชั่วโมง สิบเจ็ด นาที
จึงจะเพียงพอในการจ่ายค่าแพ็คเกจอินเทอร์เน็ตคือประเทศฟิลิปปินส์
เฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อ หนึ่ง กิกะไบต์จากค่าแรงขั้นต่ำเฉลี่ย ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงครับ